คราวนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องความเชื่อแล้วก็ปริศนาของดวงไฟที่เกิดขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์
มาอีกแล้วคุณผู้ชมดวงไฟแว๊บมาตอนกลางคืน

ดวงไฟประหลาดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นดวงกลมแล้วก็ลอยไปลอยมาอยู่บริเวณที่จับภาพเอาไว้ได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
หลายคนก็แปลกใจว่าไฟประหลาดนี้เนี่ยมันคืออะไร
บางคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นปอบหรือเปล่า
โอ้โหพอคลิปนี้เผยแพร่ไป
อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยไม่รอช้า
ตามไปที่บ้านที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดนี้เอาไว้
ซึ่งทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเขามีกล้องวงจรปิดหมดเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นยังมีสายสินคล้องรอบบ้านเอาไว้ด้วย
เนี่ยค่ะก็คงเป็นความเชื่อแหละนะเพื่อความปลอดภัย
ส่วนห้องน้ำมีการนำยันมาติดเอาไว้
เดี๋ยวให้ดูนะมีรอยปริศนาที่อยู่ที่อ่างอาบน้ำและพื้นปูนหน้าบ้านด้วย
ไปคุยกับเจ้าของบ้านค่ะคือนายสอยจิมประโดน
เขาบอกว่าช่วงคืนวันพระที่ผ่านมานะ นายสอยเนี่ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
มากระทบกระแทกที่ประตูหน้าบ้าน ปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดู
ซึ่งต้องบอกว่าเห็นแล้วตกใจมากเพราะก็เห็นเป็นดวงไฟเนี่ยลอยไปลอยมา
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนี่แหละครับเจ้าตัวก็ดูแล้วดูอีก
มันเป็นแมลงอะไรที่มีไฟหรือเปล่าหรือว่าเป็นแสงกระทบแสงสะท้อนอะไรไหม
แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ ก็ยังตั้งข้อสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นดวงไฟบางอย่าง
ที่มีพลังงานอย่างแน่นอน ทีนี้ ทีมข่าวเราไปถามอีกคนหนึ่ง
ก็คือนางสาวยุราวัลจำนง เธอก็บอกว่าเธอมั่นใจนะว่าดวงไฟที่เห็นเนี่ย
จะต้องเป็นดวงไฟของผีปอบไม่ก็ผีกระสืออย่างแน่นอน
เธอมีเหตุผลนะยังไงเธอบอกว่าก่อนหน้านี้พี่เคยมานอนที่บ้าน
แล้วก็เห็นดวงไฟแบบนี้ลอยอยู่ในห้องน้ำทั้งที่ตอนนั้นห้องน้ำก็ปิดไฟด้วย
แล้วไปเห็นไฟวาบอย่างนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นภาพที่เราจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็น
ตามเรื่องเล่าที่เขาบอกนะเขาบอกว่าในห้องน้ำปิดไฟมืด
แต่เห็นดวงไฟแว๊บเขาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นกระสือที่ไปกินของสกปรกในห้องน้ำ
เพราะว่ากระสือเนี่ยชอบกินของเน่าของสกปรกค่ะ นะเนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าจากนางสาวยุราวัลย์
คุณผู้ชมไปคุยกับอีกคนหนึ่งบางเอี่ยมอยู่สาโกค่ะเป็นคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน
คุณยายบอกว่าไม่เคยเจอดวงไฟประหลาดแบบนี้มาก่อนเลยแต่ว่าดูจากในคลิปเนี่ยก็มั่นใจ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นดวงไฟของผีปอบแน่นอนเพราะคุณยายเคยได้ยินแม่เล่าให้ฟัง
ว่าก่อนที่จะเจอปอบเนี่ยนะก็จะเป็นคนชาวบ้านปกติทั่วไป
ก่อนที่จะกลายร่างเป็นปลอบเนี่ยจะมีดวงไฟสีขาวอมเหลืองลอยมาลอยมาแล้วก็มาเข้าร่างของ
ที่ถูกเลือกจากนั้นปอบในร่างคนก็จะเดินแลบลิ้น ตามหากลิ่นคาวไปทั่วหมู่บ้านแล้วก็บอกอยากกินเลือดอยากกินเลือด
ตอนนั้นเนี่ยค่ะพี่สาวของคุณยายกำลังจะคลอด
แล้วก็มีคุณยายคนหนึ่งถูกผีปอบเข้าร่างเขาคงได้กลิ่นคาวเลือดอะค่ะ
ก็เดินมาเดินมาบริเวณที่เขากำลังจะคลอดนี่แหละ
แล้วก็พูดว่าอยากกินเลือดอยากกินเลือด
แต่คนแถวนั้นเนี่ยเห็นยายก็เลยไล่ยายกลับบ้านไป
พอกลับไปดูคุณยายที่บ้านคุณเชื่อไหมว่าคุณยายเสียชีวิตแล้วอะ
แล้วสภาพร่างกายของคุณยายนะคือภายในเนี่ยไม่มีเครื่องใน

ชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะถูกผีปอบกินจนหมดครับ
สุดท้ายคุณผู้ชมเราเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ
ก็เป็นเพียงความเชื่อเป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็บุคคลที่เขามีประสบการณ์ต่าง
เพราะตอนนี้เราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าดวงไฟที่เห็นตรงนี้คือดวงไฟอะไรกันแน่
เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูกันเกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อเหล่านี้นะคะ
โอ้โหฟังไปฟังมามันก็รู้สึกขนลุกขนพองนะ
เฮ้ย คุณแลบลิ้นมาทำไม
ดูตามภาพกราฟิกของไทยรัฐ

แล้วบอกอยากกินเลือดอยากกินเลือดอยากกินต้มเลือดหมู